มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถบรรทุกทุเรียนหน่อยฮะ
ใช่ค่ะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เลยคุณผู้ชม

ปรากฏว่ายางระเบิดแล้วไฟมันลุกท่วมแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เชื่อไหมว่ารอรถดับเพลิงในพื้นที่เป็นชั่วโมงยังไม่มา
เท่าแก่ต้องให้คนงานเนี่ยโอ้โหขนน้ำเนี่ยใส่ท้ายรถมาแล้วมาช่วยกันดับไฟอะค่ะ
แต่ความเสียหายนี่เป็นสิบล้านเลยนะคะ
บอกว่าเท่าแก่ให้คนงานขนน้ำมาไกลกว่ารถดับเพลิงอีก
กิโลเมตรมาเร็วกว่ารถดับเพลิงอีก
ใช่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเที่ยงคืนครึ่งค่ะ
บนถนนเพชรเกษมขาขึ้นกิโลเมตรที่สิบ
ที่ตำบลวิสัยเหนืออำเภอเมืองชุมพร
รถที่ไฟไหม้อยู่เป็นรถพ่วงยี่สิบสองล้อฮีโน่
แล้วก็เอาทุเรียนมาเต็มตู้คอนเทนเนอร์เลยสิบแปดตัน
ทีนี้มันเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นเนี่ยเพราะว่ายางล้อมันระเบิด
ก็ต้องประสานไปยังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอบตวิสัยเหนือค่ะ
อยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณห้ากิโลเมตรนะคุณผู้ชม
บอกว่าให้เอารถน้ำมาช่วยกันดับไฟหน่อย
แล้วก็ต้องปิดกั้นการจราจรขาขึ้นเพราะว่ากลัวว่าจะระเบิดไงคะ
ทีนี้รอรถดับเพลิงจากอบตวิสัยเหนือที่อยู่ห่างห้ากิโลเนี่ย
ชั่วโมงกว่าก็ยังไม่มาไฟมันก็ไหม้ล้อยาง
ตัวพ่วงหลังทั้งหมดเนี่ยสิบสองล้อมันลามไปใต้ท้องรถ

ทีนี้คนงานจากลงรับซื้อทุเรียนของบริษัทแคนแมนกรุ๊ป
จำกัดเจ็ดคนขับรถกระบะเลยนะ
ท้ายกระบะนี่ก็มีกระมังมีถังใส่น้ำมาเต็มเลยเนี่ย
แล้วต้องมาช่วยดับไฟแบบนี้ค่ะ

น้ำจากในหนองอยู่ริมถนนจุดที่เกิดเหตุ
ก็มีตำรวจเอ่ยมีกู้ภัยเอ่ยมีชาวบ้าน
ช่วยกันตักน้ำเอามาสาดเพื่อดับไฟ
คิดดูนะบางคนมีขวดน้ำดื่มอะไรใหญ่อยู่ในรถ
ก็เอามากรอกน้ำแล้วก็ช่วยกันสาดไป

ทำทุกอย่างค่ะจนไฟมันเริ่มมอดลงแบบนี้
แต่ก็ยังเห็นควันเนี่ยมันมันมีควันเหมือนกับคุกกลุ่นอยู่ตลอดนะคะ
รถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลวังไผ่
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ สิบสอง กิโลเมตรก็มาช่วยเหลือค่ะ
นี่มาฉีดน้ำสกัดจนเพลิงมันสงบ
ทีนี้พอเพลิงสงบลงไม่นานนะ
ดับเพลิงของอบตวิสัยเหนือที่บอกว่าอยู่ห่างห้ากิโลเนี่ย
ก็มาถึงทีนี้ชาวบ้านเขาก็ไม่พอใจสิคะ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ไม่พอใจว่าเอ๊ะทำไมอะ
อยู่ห่างห้ากิโลแล้วทำไมถึงมาถึงช้าเหลือเกิน
ส่วนความเสียหายก็คาดว่าทุเรียน สิบแปด ตัน
มูลค่าเกือบสิบล้านบาทภายในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
โดนความร้อนเผาไหม้ไปสองชั่วโมงกว่า

ส่วนสาเหตุค่ะนายคมกริจชูชาติ

ผมน่ะขับรถพ่วงมาจนถึงจุดตรงนี้
ปรากฏว่ายางด้านซ้ายของตัวพ่วงมันระเบิด
แล้วรถก็วิ่งไหลมาอีกสักสองร้อยเมตร

ทำให้ตอนนั้นพอไฟมันลุกก็ต้องจอดรถไหลทาง
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
แต่ทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกันต่อนะคะ
ว่ารถดับเพลิงของอบตวิสัยเหนือเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าติดภารกิจอยู่ที่อื่น

มาช้ายังดีกว่าไม่มา